ท้ายที่สุดก็สามารถจับโจรชิงทองได้แล้วนะฮะ

เออนะครับเป็นตำรวจนะเพราะว่าทางผู้การภาคสามเนี่ยเป็นคนสืบคดีนี้เอง
แล้วก็ทางเพื่อนตำรวจของสถานีตำรวจที่ตำรวจนายนี้ทำงานอยู่

จำทั้งกางเกงยีนที่ใส่

ว่านี่มันคือท่าเดินของตำรวจที่สพนี่นะ
มันเลยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่มีการสืบว่าผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจแล้วไปก่อเหตุเป็นโจรหรือเปล่านะครับ

เหตุการณ์เกิดวันที่หนึ่งกันยายนนะฮะ
คนร้ายสวมชุดพนักงานส่งอาหารอำพรางตัวไว้

ใช้ปืนบุกชิงทองที่ห้างเพชรทองเยาวราชสาขา
บิ๊กซีปากช่องจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ซึ่งเพิ่งเปิดร้านเป็นวันแรกหลังจากผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์นะฮะ
แล้วก็คนร้ายก่อเหตุอุกอาจครับ
ยิงเจ้าของร้านจนได้รับบาดเจ็บ
และกวาดทองรูปภัณฑ์น้ำหนักรวม หนึ่งร้อยยี่สิบหก บาท
มูลค่ารวมกว่า สาม ล้านบาทนะครับ

ผู้การภาคสามพลตำรวจโทพานุรัติหลักบุญ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสาม
ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
ผู้ก่อเหตุคือสิบตำรวจโทอนุชาบุญอารักษ์

ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม
ของสพปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาแห่งนี้
เจ้าตัวรับสาภาพว่าก่อเหตุจริงนะครับ
เมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหา
ไปค้นหาของกลางที่บ้านพักและไปพบนะฮะ
พบทองครับทองที่ถูกชิงไป ใส่ถุง
แล้วก็ซ่อนไว้ในอ่างบัวตรงนี้นะครับ
ส่วนแรงจูงใจที่ก่อเหตุนั้นนะฮะ
ตัวของสิบตำรวจโทอนุชาผู้ก่อเหตุนั้น
สารภาพบอกว่ามีปัญหาเรื่องของเงิน

ปืนที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วก็ยิงเจ้าของร้านทอง
คือปืนในโครงการสวัสดิการตำรวจนั่นเองนะครับ
ก็อย่างที่การสืบทราบของทางตำรวจนะคุณนะ

แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นปืนที่ตำรวจเขาใช้

ดูเรื่องของการใส่เสื้อคลุมของฟู้ดรายเดอร์
แล้วมันพองป่องมีชุดเกราะหรือเปล่า

จนกระทั่งรู้ตัวว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นตำรวจนะครับ

ได้นำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ

ผู้ต้องหาแต่งกายโดยสวมเสื้อยืด

จากนั้นก็สวมเสื้อพนักงานส่งอาหาร
เพื่อเป็นการทั้งอำพรางรูปร่าง

ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วนะฮะ

แต่ผู้ต้องหาได้ติดสติ๊กเกอร์สีขาวไว้
เมื่อก่อเหตุเสร็จก็กลับมาลอกสติ๊กเกอร์สีขาว

อำพรางเปลี่ยนสีของรถจักรยานยนต์นะครับ

แล้วก็เตรียมที่จะแถลงข่าวจับกลุ่มกันอีกครั้ง
แล้วก็ต้องย้อนกลับไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่า

สามารถจับกลุ่มผู้ชายคนนี้

เนื่องจากในระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ชุดสืบสวนสามารถจำท่าการเดินและกางเกงยีนที่คนร้ายสวมใส่ได้ว่า
เป็นของสิบตำรวจนายดังกล่าว
ทีนี้ก็เลยนำกำลังไปควบคุมตัวเพื่อจะมาสอบปากคำ
ช่วงแรกนี่นะครับสิบตำรวจโทอนุชา ได้ปฏิเสธคุณ

บอกว่าไม่ได้เป็นบุคคลตามภาพวงจรปิด
และในวันเกิดเหตุนะครับได้ไปหลับนอนกับหญิงสาวคนหนึ่ง
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องนำตัวหญิงสาว
คนที่สิบตำรวจโทอนุชากล่าวอ้างถึงมาสอบปากคำ
ปรากฏว่าหญิงสาวคนดังกล่าว ให้การที่ไม่ตรงกับที่สิบตำรวจอนุชาเนี่ย
ได้มีการเปิดปากไป เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องนำตัวของสิบตำรวจโทอนุชา
มาสอบปากคำใหม่ สุดท้ายนะครับสิบตำรวจโทอนุชาบุญอารักษ์
พบหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.ปากช่องที่แปลงร่างกลายเป็นโจร
ชิงทองเนี่ยก็สารภาพทั้งหมดนะครับ ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะได้ไปสอบถามเจ้าของร้านขายกาแฟ
ในสพปากช่องเล่าให้ฟังนะฮะว่าก็เคยเห็นสิบตำรวจโทอนุชา
มาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติแหละนะครับไม่คิดเลยว่าจะก่อเหตุชิงทองจากร้านทอง
และปกติก็เห็นว่าสิบตำรวจโทอนุชาเนี่ยเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยจะสุงสิงกับใครนะครับ
เขาก็ปฏิบัติหน้าที่มาเข้าเวรประจำค่ะไม่ได้ขาด
แต่ก็ ตัวเขาเองเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ เงียบไม่ค่อยสูงสิงเท่าไหร่ค่ะ
พูดจาก็เพราะอยู่มีหางเสียงแต่จะเงียบไม่ค่อยอะไร

เพื่อนฝูงอะไรก็ทำเวลาก็ทำงานก็มีปัญหากับ
ไม่มีนะคะเพราะน้องเขาเพิ่งย้ายยังไม่ย้ายมาอยู่ที่นี่ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
เป็นสิบตำรวจโทใหม่ที่ย้ายมา

แล้วแล้วทั่วไปเขามีปัญหาอะไรไหมดูสภาพทั่วภายนอกเขาเขามี

อะไรไหมหรือว่าไม่มีใครรู้เลย
เจ้าของร้านกาแฟในสพบอกไม่มีใครรู้นะว่าชีวิตของสิบตำรวจโทอนุชาเนี่ยเป็นยังไง
แต่จริงแล้วมีข้อมูลออกมานะว่าชีวิตของเขามีปัญหาเหมือนกัน
ใช่ค่ะคือเขาก็รับสารภาพแหละบอกว่าเพิ่งจะเลิกกับภรรยา

แต่เรื่องเงินเนี่ยคุณผู้ชมเอาไปเนี่ย๑๒๖บาทใช่ไหม
คือเขาบอกว่าเรื่องเงินไม่ได้มีปัญหานะ
เพียงแต่คิดว่าชีวิตช่วงนี้มันตกต่ำมาถึงขนาดนี้แล้ว
ก็เลยต้องการจะตกต่ำให้ถึงที่สุดก็เลยไปก่อเหตุค่ะ
คิดแบบนี้นะฮะส่วนกรณีการใช้อาวุธปืนยิงเจ้าของร้านทองเนี่ยนะฮะ
ตำรวจโทอนุชาผู้ก่อเหตุเนี่ย
ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะยิงเจ้าของร้าน
คุณดูจังหวะนะตอนคลิปที่ยิงยิงนะฮะ
นี่ยิงไปแล้วนะเจ้าของร้านเลือดไหลแล้ว ใช่ค่ะ
แต่ว่าผู้ก่อเหตุดูท่าทีตกใจเหมือนกัน
เห็นไหมฮะตกใจเหมือนกันนิดนึงนะครับ
แต่ก็ยังไปก่อเหตุในการชิงทองต่อนะฮะ
นี่แหละครับก็อย่างที่บอกไปว่าสามารถจับกลุ่มได้อย่างรวดเร็วนะ
ก่อเหตุวันที่หนึ่งกันยายนแต่ว่าจับกลุ่มได้เมื่อคืนนี้สองกันยายน
แค่ข้ามคืนเดียวนะครับแล้วก็ต้องรอนะ
การสอบสวนเพิ่มเติมและการเตรียมแถลงข่าวการจับกลุ่มครั้งนี้
ในช่วงเวลาบ่ายสามนะครับเพราะถือว่าเป็นคดีอุกอาจ
และที่สำคัญตำรวจทำซะเองทำให้เสื่อมเสียวงการศรีกากีอีกนะครับ
ค่ะก็เรื่องนี้เดี๋ยวรอฟังนะบ่ายสามโมงใช่ไหมคะ